คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

ทีนี้ไปหาเพื่อนอยู่ที่ห้องเช่า
แต่เพื่อนไม่อยู่ค่ะก็เลยเดินไปเรื่อย
ไปพบว่าห้องหนึ่งเนี่ยประตูนี่แง้มไว้
ผลักออกไปดูปรากฏว่าเห็นผู้หญิงนอนหลับอยู่ในห้อง

เสื้อผ้าตัวเองเหลือกางเกงในตัวเดียว
เดินเข้าไปในห้องหวังจะปลุกปล้ำข่มขืน
อดออกหมดเลยพร้อมจะไปปล้ำเธอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นตื่นมาเห็นพอดี

จนทำให้เพื่อนร่วมหอพักจับกลุ่มตัวไว้ได้

ผู้ชายคนนี้ถูกจับไปก็คือคนที่ก่อเหตุ
ถูกจับก็เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว
นี่แหละค่ะเป็นผู้ต้องหาที่เข้าไปพยายามข่มขืนหญิงสาว
บริเวณห้องเช่าด้านหลังโครงการมหาชัยวิลล่า

ตำรวจและชาวบ้านเขาช่วยกันล้อมจับไว้ได้
ขณะที่คนร้ายคนนี้จะหนีเข้าไปซ่อนตัวในแอ่งน้ำป่าย่าข้างทาง
จับตัวไม่พอถูกรุมประชาธรรมไปด้วยจะเห็นไหมคะ
ตามหน้าตามตานี่มีรอยปูดรอยแดงเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาทำความสะอาดให้
ผู้ต้องหารายนี้ชื่อว่านายพิเชษคำรักอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นชาวชัยภูมิ
สอบสวนทราบว่าก่อนที่จะไปหาเพื่อนเขาไปซื้อสารเสพติด
ก็คือไปซื้อกาวแถวหน้าห้างสรรพสินค้าในพื้นที่เนี่ยนะคะมาสูดดม
หลังจากนั้นก็เดินทางไปหาเพื่อนที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนี่แหละ
แต่ทีนี้ไม่เจอเพื่อนค่ะก็เลยเดินไปเรื่อยด้วยความเมาเนี่ยนะคะ
ไปเจอห้องห้องหนึ่งประตูเนี่ยแง้มเอาไว้
ก็เลยเปิดเอามือผลักเข้าไปเห็นผู้หญิงเนี่ยนอนอยู่หลับอยู่
ก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศนะคะถอดเสื้อผ้าของตัวเอง
เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเนี่ยเตรียมเข้าไปก่อเหตุค่ะ
ด้านหญิงสาวผู้ที่เสียหายที่นอนอยู่เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเป็นนาทีที่สุดวิกฤตที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังทั้งที่อยู่ในอาการตกใจกลัวเลยนะคะ
เพราะว่าเขาเพิ่งคลอดลูกมาได้๑สัปดาห์เท่านั้น
และช่วงที่เกิดเหตุนอนอยู่ในห้องสองแม่ลูกนอนกันอยู่สองคน
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะมีการแง้มประตูไว้
เพราะว่าเธอไม่สบายไม่สบายหนักมาก
และสามีจะออกไปทำงานก็เลยบอกสามีว่า
ไม่ต้องปิดประตูไม่ต้องล็อกประตูเผื่อมีอะไร
จะได้เรียกคนข้างนอกให้มาช่วยได้ทัน
บอกเลยเธอบอกสามีไว้แบบนี้เลย
แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่ากลัวด้วยนะคะ
ฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ล็อกประตูหนูงับไว้หนูสะดุ้งตื่นเขามายืนอยู่ปลายตีน แล้วเขาก็เข้ามาในมุ้ง เขาบอกว่าเขาขอทีเดียวแล้วเขาจะไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรลูกหนู แล้วทีนี้หนูบอกว่าทำเขาไม่น่า
หนูเพิ่งออกลูกมาได้แค่สิบวัน

ก็เลยตีกันในมุ้ง
แล้วทีนี้เขาก็เอาหมอนอุดหน้า

หิวน้ำให้เขาออกมาเอาน้ำให้หนูหน่อย
เขาก็ออกไปหนูก็เลยเดินตามออกไปข้างนอก
แล้วหนูก็ตะโกนร้องเปิดประตู

แล้วทีนี้พี่แฟนพี่แฟนมามาเห็นพอดี

ก็เลยวิ่งเขาก็เลยวิ่งหนีออกไป

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ถือว่ายังเป็นคนที่มีสติคนหนึ่ง

ตอนแรกที่เข้ามานี่ก็คือคิดก่อนว่าจะทำอย่างไร
ก็คือพูดคุยกับผู้ที่ก่อเหตุก่อน
พูดคุยว่าหนูเพิ่งคลอดลูกมาสิบวัน
พี่ทำอะไรหนูไม่ได้หรอกหนูยังเจ็บอยู่
พี่หนูหิวน้ำไปเอาน้ำให้หน่อย
โอ้โหท้ายที่สุดเธอก็สามารถรอดชีวิตออกมาได้นะครับ
แต่ว่าในสภาพที่เธอให้ข้อมูลกับทางสื่อ

กลัวพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วยแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นชุดจับกลุ่มตั้งข้อกล่าวหานาย
พิเชษว่าทำร้ายร่างกายและบุกรุกเคหสถาน

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ